ของคุณแม่ลูกสามเนาะคุณชมพู่อรยานั่นเองนะคะ
แล้วนี่ล่าสุดเนี่ยเขาออกในรายการสับปากหวานเจี๊ยบของผู้จัดการส่วนตัวเขานะคะ
มีเรื่องแซ่บเรื่องที่เราอยากรู้มากมายเลยนั่นเองนะคะ
ค่ะนี่แหละค่ะ เขาใช่ไหม
กันไปของซุปตาในสังกัดให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะก็มีทั้งกวางวันปิยะคาริสาสปริงเกตนะคะพลอยหอวังลูกดิวอริสลา น้องพิมพิมประภาคริส
วังรวมไปถึงแม่ชมของเราด้วยปกตินี่นะคะเราจะเห็นแม่ชมเนี่ยอัปเดตความน่ารัก
แล้วก็พัฒนาการของสองแสบไงคุณผู้ชม
น้องสายฟ้าน้องพายุขวัญใจแม่ให้ได้ชมกันตลอดผ่านทางอินสตราแกรมอยู่แล้วถูกไหม
แต่คุณผู้ชมค่ะเห็นน้องเนี่ยสนน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะ
พี่สายพี่พาเนี่ยเขาอยู่ในวัยเรียนนะจ๊ะแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
กับสถานการณ์โควิดแบบนี้พี่หวานก็เลยถามแม่ชมว่ารับมือยังไงกับเรื่องการเรียนของลูก

น้องย่า เดี๋ยวเรียกผมกันเรียกผมกัน อะให้
เรียกผม เดี๋ยวให้ดูน้อง

เป็นวิชาการอะไรมากเนี่ยส่วนมากเลย
ก็เป็นร้องรำทำเพลงอ่านนิทานปีนี้จริงๆเปิดเทอมนี้มาคือเขาขึ้นอนุบาลหนึ่งแล้วก็นี่ก็คือไม่เคยเข้าคลาสเลยปรึกษากับพ่ออยู่ว่าจะ drop ไปเลยดีไหมจะแบบเหมือนไปเข้าปีหน้าไปเลยหรือว่ายังไงกำลังกำลังคิดกันอยู่พอ Amazing ก็คือลูกก็ถามว่าแม่เมื่อไหร่โควิดจะหมด ค่ะ

ตัวกันไปในสถานการณ์แบบนี้นะคะ